เมื่อคืนนี้มีเรื่องช็อกครับคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
ที่นนทบุรีเนี่ยเขามีงานลอกท่อคนงานไปเกือบสามสิบคนนะ
ก็ลอกท่อขุดลอกท่อเอาพวกเศษดินเศษขยะขึ้นมา
แต่ที่ขึ้นมาไม่ได้มีแค่เศษขยะ ไปเจอกะโหลกมนุษย์คุณผู้ชมฮะ อะไรคะ เฮ้ย
เจอกระโหลกมนุษย์ไม่พอนะ หลังจากนั้นเขาไม่ได้หาขยะ
แล้วขุดหาต่อลอกต่อเฮ้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า

ดูสิเอามาวางเรียงแบบนี้ ค่ะ วาง เรียงแบบนี้หลายชิ้นเลยครับ
ลอกขึ้นมาจากท่อระบายน้ำข้างทางใกล้ๆกับซอยทิมแลนด์ตำบลบางเขน
่งหน้าถนนงามวงวานพอเห็นดังนี้ก็ต้องแจ้งตำรวจอ่ะสิ

มาพร้อมกับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
รับเหมาที่มาทำการลอกท่อครับหัวหน้าคนงาน
ชื่อนายวิเชียนก็พาคนงานกันมายี่สิบแปดคน
ลอกท่อกันเอาเศษขยะเศษดินออกจากท่อระบายน้ำ
ตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืนนี้จนถึงตีสี่ครับ

ตอนที่กำลังตักเลนออกจากท่อเนี่ย
หนึ่งในคนงานชื่อนายวิทยาครับ
ตักขึ้นมาอ้าวอะไรมันผสมมากับดินกับเลนเนี่ย
หัวกระโหลกมนุษย์นะสิติดมากระถังครับ
ก็เลยบอกหัวหน้างาน บอกหัวหน้าวิเชียนเนี่ย
ช่วยกันค้นหาหน่อยมันน่าจะมีมากกว่านี้อีกนะ
ก็เลยลอกขึ้นมาเรื่อยขุดขึ้นมาเรื่อย
จนไปเจอชิ้นส่วนทั้งหมด ยี่สิบแปด ชิ้นครับ ค่ะ
นี่แทบจะทั้งตัวแล้วคุณผู้ชมคุณน้ำแข็ง
หัวกระโหลกนะกระดูกเชิงกรานท่อนขาท่อนแขนซี่โครง
แล้วก็มีกางเกงผู้ชายด้วยครับเป็นกางเกงชั้นในนะฮะ
คนที่พบกระโหลกเป็นคนแรกเนี่ยนายวิทยาเนี่ยบอกว่า
โอ้โหพอเจอกระโหลกนะพี่ผมตกใจอะสิ
แล้วคนงานคนอื่นก็ช่วยกันค้นหา

ลงไปบล็อกน้ำวิทน้ำครับ ครับ วิทน้ำเหรอ เจอ

เป็นชิ้นๆครับ

ใช่เอามากองไว้ข้างบนครับ
แล้วมันรู้ได้ไงว่าเป็นกระดูกคน

คืองานตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
คนที่จ้างบริษัทรับเหมามาก็คือการทางพิเศษแห่งประเทศไทย

ก็ชี้แจงว่าท่อระบายน้ำจุดนี้
โอ้โหลอกครั้งสุดท้ายในเมื่อสองปีก่อน
แล้วจุดนี้จะมีฝาท่อเป็นเหล็ก
หนักหนักประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบกิโลกรัม

เป็นไปไม่ได้ที่ใครจะเดินตกลงไปเอง
และจุดตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะจอดรถได้
เนื่องจากว่าไหลทางมันแคบด้วยครับ
จอดรถมุดลงไปได้ ครับ กระทำการได้ เพราะโดนชนอยู่แล้วถ้าถ้าเขาบอกข้างหน้ามันจะอยู่ลายถนนเส้นเส้นที่รถวิ่ง อ่าตรงนี้มันก็ ถ้าจอดนี่ก็ปกติ รถมันวิ่งอยู่นี่อยู่แล้ว ครับ ครับ อ๋อลายนี้รถจะไม่ค่อย
วิ่งอันนี้มันลายอันนี้มันลายทางใช่ไหม แล้วเป็นไปได้ไหมพี่คนมันจะตกลงไปอะ ไม่มีทาง ใช่ใช่ลายทาง ไม่มีทางครับ ฝาบ่อพวกผมปิดตลอดอยู่แล้วไม่มีเปิด
ตำรวจก็เก็บรวบรวมหลักฐานครับเพื่อจะสืบสวนว่าเป็นโครงกระดูกของใคร
ส่วนแพทย์เนี่ยก็ทำการตรวจสอบ แพทย์เนี่ยบอกว่าเป็นกระดูกผู้ชาย
ซึ่งเสียชีวิตมาแล้วประมาณเจ็ดเดือนครับแล้วก็รวบรวมชิ้นส่วนทั้งหมด
มอบให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อทำการพิสูจน์อัตลักษณ์ต่อไปครับ